แต่ถ้าหากว่ารถคันเมื่อกี้ที่ต้องบรรทุกโลงศพเอาไว้ด้วย

เพราะชาวบ้านเขาบ่นว่านี่คือถนนจริงเหรอ

แล้วคุณคิดภาพนะถ้ารถมอเตอร์ไซค์ที่มีโลงศพ
วางไว้ข้างหลังมาวิ่งบนถนนเส้นนี้มันจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย

หลบแล้วหลบอีกนะเผลอมีอุบัติเหตุมีล้ม

จากกรณีที่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ครับ
นี่คือสภาพผิวถนนย้ำนี่คือผิวถนนครับ
ไม่ใช่ผิวอุกาบาตที่ พุ่งชนโลก ทำไมคุณต้องย้ำ ด้วย

ชาวบ้านห้วยแถลงเขาหมดความอดทนแล้ว
ร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่าง
แต่ก็ยังไม่มีใครมาแก้ไขก็เลยร้องผ่านสื่อครับ
ถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านเป็นหลุมเป็นบ่อครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านสะพานทองตำบลหินดาด

ชาวบ้านเขาต้องใช้รถวิ่งผ่านเส้นนี้เป็นประจำครับ

ไปยังอำเภอจักราชแล้วก็อำเภอหนองหงของบุรีรัมย์ด้วยนะ
คือห้วยแถลงจักราชเนี่ยอยู่ที่โคราชเชื่อมต่อถึงกันได้
นอกจากนี้ยังเชื่อมไปถึงอำเภอหนองหงของบุรีรัมย์ด้วย

แต่ละวันคนใช้ถนนเส้นนี้เยอะมากครับ
แต่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยหลบซ้ายเลี้ยวขวา
ถ้าเกิดระดับรถกระบะเขายังหลบให้

แต่ว่าที่ผ่านมาก็เคยมีรถล้มแขนหักไปแล้วสองคน
ชาวบ้านเขารู้ทั้งรู้แหละนะว่ามันอันตราย
แต่มันจำเป็นต้องใช้เส้นทางตรงจุดนี้
เพราะถ้าอ้อมหรือว่าถ้าเลี่ยงไปใช้ทางอื่น

เห็นบอกว่าถนนเส้นนี้อยู่ในความดูแล
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับ
ชาวบ้านบอกว่าร้องเรียนไปแล้ว

แต่ก็ยังนิ่งยังเงียบอยู่เลย
และนี่คือความรู้สึกจากชาวบ้านครับ
แต่เป็นปีเหรอรถมันมีรถอ้อยเรียนอยู่แถวนี้รถหนักเรียนไปเรียนมาถนนมันก็แตกครับ ถนนพังเสียหายแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าพังมานานกว่าหนึ่งปีแล้วนะครับ
และยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลยังไม่มาแก้ไขเลย
ถ้าหากหน่วยงานภาครัฐงบไม่พอซ่อม

จะได้หาหนทางช่วยเหลือกันเองต่อไป

ถ้าแก้ไขแล้วหรือมีความคืบหน้าก็บอกเรามาได้